ส่วนการประชุมระหว่างผู้นำสหรัฐและผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ
เพื่อหารือเรื่องสร้างสันติภาพบนคาบสมุทรเกาหลี
สถานที่ประชุมอยู่ที่กรุงฮานอยของเวียดนามนะครับ
ดูเหมือนว่าความหวังในการสร้างสันติภาพในคาบสมุทรเกาหลี
จะล้มเหลวไม่เป็นท่านะครับ
เพราะว่าวันนี้ผู้นำทั้งสองชาติได้พบปะพูดคุยกัน
แต่ว่าไม่มีการยืนยันหรือว่าท่าทีอะไรที่ชัดเจนออกมานะครับ
ใช้เวลาพบปะพูดคุยกันไม่นานเท่านั้นก็เลิกการประชุม
ไม่มีการลงนามข้อตกลงอะไรทั้งสิ้น

เช้าวันนี้ที่กรุงฮานอยของเวียดนามอากาศสดใส
และทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นใจให้การเจรจาเดินหน้าสู่สันติภาพ
ระหว่างผู้นำสาวรัฐกับเกาหลีเหนือเป็นไปอย่างเรียบร้อย
ทั้งสองเดินทางมาถึงสถานที่จัดประชุมก่อนจะนั่งต่อหน้าสื่อ
เพื่อกล่าวต่อสาธารณชนเล็กน้อย
โดยการตอบคำถามนักข่าวชาติตะวันตกด้วยตัวเอง
ซึ่งน่าจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
เขาตอบคำถามที่นักข่าวถามว่า
มีความมั่นใจแค่ไหนต่อการเจรจาในครั้งนี้
กับสมบัติตอนนี้ข้าต้องรู้จักว่า
직감으로 보면 좋은 결과가 생길 거라고 믿습니다.

ผ่านสวนของโรงแรมที่จัดประชุม

บรรยากาศในตอนนี้ยังเป็นไปอย่างชื่นมื้น
โดยในคิมจองอื่นได้ตอบนักข่าวอีกครั้ง
หลังทั้งสองฝ่ายนั่งโต๊ะเผชิญหน้า

เหมือนจะเป็นการตัดรำคาญความเซาซี
ในการถามคำถามของนักข่าว

ทั้งสองฝ่ายยังมองการปลดอาวุธนิวเคลียร์เกาหลีเหนือ
เป็นหนึ่งในประเด็นหลักในการเจรจา
การประชุมก็ยังดูเหมือนจะราบรื่น
จนกระทั่งไม่นานหลังการประชุมเริ่มขึ้น
รถประจำตำแหน่งของประธานาธิบดีทรัมป์
กลับขับออกจากโรงแรมเร็วกว่ากำหนด
โดยแม้แต่อาหารเที่ยงที่ผู้นำทั้งสอง

ก็ต้องถูกจัดไว้รอเกอร์
กระแสข่าวเริ่มเป็นไปในทิศทางเดียวกันว่า
การประชุมในครั้งนี้ส่อแววแท้ง
ไม่มีข้อตกลงใดจากการพบกัน
ประธานาธิบดีทรัมป์เปิดเผยว่า
แม้เขากับผู้นำเกาหลีเหนือจะมีความสัมพันธ์ที่ดี
แต่สาวรัฐก็ไม่อาจรับข้อต่อรองของเกาหลีเหนือ
ที่ต้องการให้สาวรัฐยกเลิกมาตรการคว่ำบาดทั้งหมดได้
เช่นเดียวกับในไม้ปอมเปโอ
รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐที่ระบุว่า

ส่วนชาติที่ได้รับผลโดยตรงจากการประชุมครั้งนี้

ออกมาแสดงความเสียใจต่อการไร้ข้อตกลง
แต่ก็ยินดีที่อย่างน้อยยังมีกระบวนการเจรจาเกิดขึ้น
ขณะที่นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น
สนับสนุนการตัดสินใจของประธานาธิบดีทรัมป์
ที่ลุกออกมาจากที่ประชุม
โดยมองว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตัดสินใจ
ในเรื่องที่ยากแบบนี้
ตามที่ประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่า
การตัดสินใจต้องเป็นไปอย่างถูกต้อง
ไม่ใช่ด่วนสรุปจนเกินไป
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน